ทุกผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นที่แถวปฐุมธานีนะฮะ
ความจริงมันต่อเนื่องมาจากแถวสายไหมกรุงเทพนะ
แต่ว่ามีการขี่รถไล่ยิงกันนะครับคนร้ายสองคนขี่จักรยานยนต์ไล่ยิงจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ซึ่งเขามากันสองคนนะสุดท้ายเนี่ยคนขี่เนี่ยถูกยิงเสียชีวิต ค่ะ
คนที่นั่งมาด้วยเนี่ยถูกยิงบาดเจ็บนะฮะนี่เป็นภาพวงจรปิดอีกมุมนึงนะครับ
ที่เราได้มาล่าสุดนะครับจะเห็นว่ามีการขี่รถไล่ตามกันไป
เป็นจุดที่ทั้งสองฝ่ายเจอกันแถวถนนสุขาพิบาลห้าย่านสายไหม เหมือนกับตกลงอะไรกันไม่ได้นะครับ
แล้วก็ตามกันไปนะฮะ สุดท้ายเนี่ย ก็จะไปยิงกันเสียชีวิตอยู่นะครับ
จุดตรงนี้นะฮะ คือภาพจากกล้องวงจรปิด ร้านค้าใกล้ทางออกปั๊ม

ตุนะครับนี่เป็นจุดเกิดเหตุที่ไล่ยิงกัน

แล้วคันที่ถูกยิงเนี่ยไปล้มอยู่หน้าแท็กซี่
อีกคันหนึ่งที่ไล่ยิงเหมือนกับไปดูด้วยนะฮะ
แล้วคนที่นั่งซ้อนท้ายที่ถูกกระสุนเจ็บไปด้วยพยายามจะไปเปิดรถแท็กซี่

เพราะเขาเห็นไล่ยิงกันอยู่ต่อหน้าต่อตา
สุดท้ายเนี่ยคนที่พยายามจะเปิดรถแท็กซี่เนี่ยเป็นคนซ้อนท้ายแล้วถูกยิงเจ็บอยู่เหมือนกันเนี่ย
ต้องเดินหนีข้ามถนนไป
เมื่อวานนี้ที่เราไปคุยด้วยเขาบอกเขาไปเรียกแท็กซี่อีกคันนึงนะ
แล้วให้แท็กซี่คันนั้นเนี่ยพาส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนคนที่ขี่มาเนี่ยเสียชีวิตอยู่กลางถนนคนร้ายก็หลบหนีไป
คนที่เสียชีวิตคือนายสุรเดชธรรมาชื่อเล่นชื่อในแม็กซ์อายุสามสิบปีนะครับ
ส่วนคนที่นั่งซ้อนท้ายแล้วถูกยิงบาดเจ็บนะฮะ ก็ไปโรงพยาบาลนะครับ
แล้วเราก็คุยด้วยเมื่อวานนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงจุดที่เสียชีวิตนะฮะ
ถนนเฉลิมพงศ์ตัดถนนลำลูกกา ที่ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาปทุมธานี
คนก่อเหตุมีสองคน คนหนึ่งตำรวจรู้ตัวแล้วขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะครับ
ชื่อว่านายสุภกฤษ ครุฑเสนอายุยี่สิบเอ็ดปีกำลังติดตามตัวอยู่ยังไม่ได้ตัว
คนที่ก่อเหตุร่วมกันเนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะ
ขณะเดียวกันคนที่บาดเจ็บชื่อนายกิตติชัยน้ำทิพย์อายุยี่สิบเอ็ดปีนะฮะ
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราไปที่ปั๊มน้ำมันนะครับ
จุดที่ตามข้อมูลเนี่ยพบว่าสองฝ่ายเนี่ยเขานัดเจอกันที่นี่ก่อน
ซึ่งกิติชัยเนี่ยบอกว่า มาส่งสุรเดชที่เนี่ยมาด้วยกันเนี่ย ก็ไม่รู้หรอกว่าสุรเดชเนี่ยเขามานัดคุยกับสองคนนี้คือสุภกฤษกับอีกคนนึงเนี่ยคุยกันเรื่องอะไรยังไง
สุดท้ายเนี่ยเหมือนตกลงกันไม่ได้แล้วก็มีการขี่รถไล่ยิงกันนะฮะ
สองฝ่ายนัดเจอกันตรงนี้นะครับถนนสุขาพิบาลห้าย่านสายใหม่แล้วตกลงกันไม่ได้ชกต่อยกัน
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านค้าใกล้ทางออกปั๊ม จะเห็นว่าตอนสักสามทุ่ม ของคืนวันเกิดเหตุ
ขี่แบบเร็วไล่กันมาเลยนะฮะตั้งแต่ปั๊มไปถึงจุดเกิดเหตุระยะทางห้ากิโลเมตรได้
ใช้เวลาไปสัก สิบห้านาที ตรงนี้นะครับ สิบห้านาทีได้ที่ไล่กันไปนะ
ตำรวจนี่ไล่กล้องวงจรปิดจากปั๊มเลยนะฮะไปถึงจุดที่ยิงกันตายนะครับ
ตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้สองคนนะฮะ วันเกิดเหตุถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับ
ตรงถนนจุดเกิดเหตุที่นายสุรเดชเขาเสียชีวิตอยู่ถูกยิงอยู่เสียชีวิตอยู่กลางถนนเนี่ย
พอญาติพี่น้องเขารู้ข่าวเพื่อนรู้ข่าวมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
มีรุ่นน้องคนนึงจะวิ่งเข้าไปกอดศพ แต่เจ้าหน้าที่ตอนนั้นต้องกันพื้นที่ไว้ก่อน
เพื่อเก็บหลักฐานต่างแล้วก็ชนะสูตรศพเบื้องต้น
มีภาพตอนที่รุ่นน้องเข้ามาถึงไหมฮะ
นี่ฮะจังหวะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีรุ่นน้องคนหนึ่งนี่ครับ

ยังชนะสูตรเบื้องต้นไม่เสร็จ
วันนี้เราได้คุยกับรุ่นน้องของนายสุรเดชผู้ตายนะครับ
เขาบอกว่าพอเขารู้ข่าวว่ารุ่นพี่ของเขา
คือนายสุรเดชหรือว่าแม็กซ์เขาจะตะโกนเรียกพี่แม็กซ์พี่แม็กซ์เนี่ย
พอเขารู้ข่าวว่าถูกยิงเสียชีวิตอยู่เนี่ยเขาก็รีบขี่จักรยานยนต์มาดู
มาถึงพบว่ารุ่นพี่เขาเสียชีวิตไปแล้ว
ยืนยันว่ารุ่นพี่เขาคือนายสุรเดชเป็นคนมีเพื่อนฝูงเยอะ
เป็นคนรักพี่รักน้องมีน้ำใจ
ส่วนจะขัดแย้งหรือมีปัญหากับใครเนี่ยตัวเขาก็ไม่รู้นะ
ตอนนี้อยากให้คนก่อเหตุมามอบตัวแล้วก็ชดใช้ในสิ่งที่ทำลงไป
ตกใจครับตกใจไม่คิดว่าจะเป็นเขา
ไม่คิดว่าเขาจะมาโดนยิงเสียชีวิต
พี่เขาเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยแบบยังไงครับทำหากินอย่างเดียวครับ
ก็คือไป ตลาดไปขายของขายพวกองุ่นขายอะไรแค่นี้ครับ
ต้องชดใช้ครับ มันต้องชดใช้มันมันมันอุกอาจไปพี่
มันคุยกันดีก็ได้นะพี่

ถ้าขู่กันก็คือยิงขึ้นฟ้าหรือยิงลงพื้นมันก็โอเคแล้ว
แต่นี่คือ หวังตายเลยคือว่ากะไม่ปล่อยให้ไปไหนเลย

คือก่อนที่จะไปล้มกันที่หัวถนนนะฮะ
คือจากสุขาพิบาลห้าย่านสายใหม่ในกรุงเทพเนี่ย

รถล้มตรงนั้นเนี่ยถนนเฉลิมพงศ์
แถวลำลูกกาแล้วนะฮะที่ปฐุมธานี
มีกล้องหน้ารถคันหนึ่งเขาบันทึกเหตุการณ์
ตอนที่ไล่ยิงกันเอาไว้ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือรถคันนี้เขาก็ น่าจะเปิดฟังเสียงรายการอะไรต่าง
อยู่ในรถด้วยนี่ฮะ
คือเสียงที่ได้ยินเนี่ยได้ยิงอยู่ทางด้านหลังนะครับ
เสียงปืนเนี่ยก่อนที่คนที่ถูกยิง
คันที่ถูกยิงเนี่ยจะขี่หนีมาเรื่อยนะครับ

แต่สุดท้ายนายสุรเดชคนขี่ที่ถูกยิงเข้าไปแบบ
โอ้โหหลายนัดเลยเนี่ยไม่ไหวฮะล้มอยู่ตรงนี้ครับ
แล้วคนที่ซ้อนท้ายมาด้วยที่ถูกยิงเหมือนกันเนี่ยก็พยายามมาเปิดประตูรถแท็กซี่คันนี้
ค่ะ แต่แท็กซี่คันนี้เขาก็ไม่รู้มีผู้โดยสารหรือเปล่านะ แหมแต่เป็นเราเราเห็นยิงกันมาล้มกัน ค่ะ
แล้วก็มีอีกคันนึงลงมาดูอะไรกันขนาดนี้เนี่ยเราก็ไม่กล้าเปิดอะ
คนเจ็บก็เลยวิ่งไปแล้วก็ไปเจอแท็กซี่ข้างหน้านู่นก็เขาอาจจะ รู้เรื่องรู้ราวหรือไม่รู้อะไรก็แล้ว
แต่เขาก็เลยรับขึ้นแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลเพราะเห็นว่าบาดเจ็บตอนนี้คนเจ็บก็ยังอยู่โรงพยาบาลนะฮะ
ส่วนคนก่อเหตุสองคนนี้หลบหนีไปแล้ว มีอีกมุมหนึ่งนะฮะ คือได้ยินเสียงปั้งปั้งปั้งมาเนี่ยรถที่บันทึกภาพไว้ได้เนี่ยคือยิงจากไล่ยิงจากด้านหลังนะฮะแต่คนถูกยิงเนี่ยก็ขี่หนีตายมาถึงตรงเนี้ย
แต่สุดท้ายไปต่อไม่ไหวนะครับ ภรรยาของนายสุรเดชผู้ตายบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุ
สามีเนี่ยบอกว่าจะไปซื้อสาหร่าย นะเตรียมจะเอามาขาย ไม่คิดว่าสุดท้ายต้องนำสาหร่ายที่สามีจะไปซื้อเนี่ย
เอามาแพ็คแจก ในงานศพของสามีแทน ส่วนปมขัดแย้งตัวเธอก็ไม่ทราบนะครับ อือฮึ
ตอนนี้สิ่งที่เธอสงสารที่สุดก็คือสงสารลูก ได้แต่ปลอบใจลูก
คือวันนี้ลูกสาวก็เอาไก่ทอดไปให้พ่อ ไปเคาะโรงศพพ่อบอกให้พ่อเนี่ยกินข้าว
ด้วยนะ โอเค เอาน้ำให้ด้วยลูก มีนักเก็ตด้วยแล้วก็ มีเฟรนช์ฟรายมีซอสที่พ่ออยาก

กำลังจะไปเอาสาหร่ายมาขาย ใช่ใช่เขาขายอยู่ที่สนามทูปะค่ะ
ใช่ ใช่สาหร่ายที่สุด
ต้องเอามาแจกในงานศพเขาเนี่ย
ก็อยากขอให้จับได้ไวอะค่ะ ดำเนินคดี ตามกฎหมายได้ไวอะไรอย่างนี้
แบบให้ไวที่สุดแบบ ไม่อยากให้เขาต้องมาแบบ
ตายไปโดยที่แบบฟรีใช่ค่ะแบบ คนร้ายยังปกติใช้ชีวิตปกติ
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับตำรวจบอกว่ามีหลักฐานจากภาพในกล้องวงจรปิดนะฮะ
ถ้าจะไล่ก็คือตั้งแต่ปั๊มน้ำมัน ที่แถวสุขาพิบาลห้าย่านสายไหม
ทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่รู้ใครเป็นใครละเอาเป็นว่านัดเจอกันที่นี่
แล้วนายสุรเดชผู้ตาย กับนายสุภกิจที่ถูกออกหมายจับตอนนี้เนี่ย
เหมือนตกลงอะไรกันไม่ได้ แล้วพากันขี่จักรยานยนต์ไล่กันอย่างเร็ว
ออกจากปั๊มน้ำมันเนี่ยมุ่งหน้าไปทางนู้นเลยฮะ ลำลูกกาปฐุมธานี
แล้วก็จะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่เขาขับไปตามถนน
ต้องเป็นกล้องหน้ารถคันที่มีเสียงปืนก่อน
จากปั๊มที่ไล่กันเนี่ยแล้วก็คือภาพนี้
นี่คือยิงกันแล้วนะฮะระหว่างทาง
ก่อนที่คันของนายสุรเดชที่ถูกไล่ยิงเนี่ย
ฝืนใจขี่ไปพยายามจะเลี้ยวตรงนี้

แล้วคันที่ไล่ยิงนี้จอดรถลงมาดูนะฮะ ค่ะ

คนซ้อนท้ายเนี่ยโดนไปด้วยกระสุนเนี่ย

จะมาเปิดรถแท็กซี่คันนี้

เป็นกล้องริมถนนของร้านแห่งหนึ่ง